เอาจริงมันไม่ได้อยู่ในเขตบ้านเราก็จริงแต่ต้องบอกว่ามีคนไทยเป็นจำนวนมาก

ฉะนั้นเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะคะมีการอัปเดตตัวเลขขึ้นมาแล้วค่ะว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจริงๆ
เหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุเศร้าส่งท้ายปีนะคะ
เหตุเกิดเมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสิบสอง รายนะคะ
ในจำนวนนี้มีคนไทยและมีชาวอินโดนีเซียชาวกัมพูชา
มีบางคนเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยก็มีส่วนที่เดินทางกลับบ้านแล้วเนี่ยประมาณเจ็ดสิบหกคน
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดสะแก้ว ยี่สิบเจ็ด คน
และรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่างจังหวัด เก้า คนค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีการพบผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ ประมาณ สิบสาม ศพ
ซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบเจ็ด ศพ
แต่ว่าบางสื่อมีรายงานออกมาว่าอาจจะมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ศพแล้ว

ต้องรอทั้งทางการกัมพูชาแล้วก็ทางการของไทย

ใช่ค่ะซึ่งเบื้องต้นนะคะก็มีคนไทยเสียชีวิตจำนวนมาก
แล้วก็เห็นบอกว่ามีอยู่ประมาณสักสิบหกศพค่ะ
อยู่ฝั่งกัมพูชาตอนนี้รอการพิสูจน์ยืนยันตัวตนบุคคล
ซึ่งหลังจากที่มีการเปิดปฏิบัติการค้นหายาวนานกว่า สามสิบหก ชั่วโมง
ทางประเทศกัมพูชาจริงเมื่อวานนี้มีการประกาศยุติการค้นหาไปแล้วนะคะ
ก็มีการออกมากล่าวขอบคุณกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยไทยเราด้วย
ก่อนที่จะมีการถอนกำลังกลับเข้าไทย
ส่วนภารกิจหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ของประเทศกัมพูชาจะเป็นฝ่ายดำเนินการต่อไปเองค่ะ
ทางด้านหัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ
ก็บอกแบบนี้ว่าภารกิจในฝั่งกัมพูชาถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผู้บัญชาการเหตุการณ์จึงสั่งให้ปิดภารกิจและส่งคืนพื้นที่ให้กับกัมพูชาค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไทยจะไม่เข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะ
ส่วนอาคาร สิบเจ็ด ชั้นค่ะที่บอกว่าอาคารเนี่ยมีลักษณะเอ็นเอียง
ทางด้านคุณเอกพันธ์นี่ก็บอกแบบนี้นะคะว่า อันตรายค่ะครับ
ทางการกัมพูชาเองไม่อนุญาต
สภาพแบบนี้นะฮะก็กลัวว่ามันจะซุดลงมานะเป็นเขตอันตรายแล้วนะ
ใช่ค่ะเห็นเขาบอกว่าเอ็นสักประมาณสักสิบองศาได้ ก็บอกว่าอันตราย ครับ
ทีนี้ทางการกัมพูชาแน่นอนว่าเขาก็ห่วงในสวัสดิภาพของเจ้าหน้าที่เราอะนะคะ
ไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปโดยเด็ดขาด
แล้วก็คาดว่าไม่มีคนติดอยู่แล้วเพราะอาคารแปดชั้น
ที่เป็นบ่อนกาซิโนเนี่ยเกิดเพลิงไหม้ก่อน
ก่อนที่จะลามไปที่อาคาร สิบเจ็ด ชั้นนั่นเอง
ก็เชื่อว่ามีหลายคนที่หลบหนีออกมาจากบริเวณนั้นได้
ส่วนเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยหลายคนก็ตั้งคำถามนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวลามมันใช้งานได้จริงหรือเปล่า
หรือตัวที่มันเป็นตัวปล่อยน้ำลงมา
ทางด้านคุณเอกพันธ์ก็บอกแบบนี้นะคะว่า

มันไม่น่าจะเป็นไปไม่ได้นะที่มันจะไม่มีอุปกรณ์ความปลอดภัยใดๆ
และระบบป้องกันอัคคีภัย แต่ก็เชื่อว่า
อุปกรณ์ภายในกาซิโนแห่งนี้แล้วก็โรงแรม

พอมันมีไฟติดจุดหนึ่งมันก็เลยติดลุกลามไปอย่างรวดเร็วค่ะ

สรุปแล้วจะให้พวกเราอยู่ต่อจนถึงสามสี่ทุ่มไหม
บอกว่า วันนี้ขอยุติเพียงเท่านี้
เพราะว่าเขาจะคืนพื้นที่คาซิโนต่างเนี่ย

ให้ประเมินนู่นนี่อะไรของเขาไม่รู้แต่เขาขอที่เรามาเนี่ยขอแค่มา
เรื่องเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตเท่านั้นเองพอไม่มีผู้เสียชีวิต
เราก็หมดหน้าที่แล้ว นะครับตรงที่พี่ไทยเขาบอกว่าหมดหน้าที่แล้ว
เพราะว่าเมื่อวานอย่างช่วงเวลาบ่ายสามนะคุณคือทางการกัมพูชา
เขาแจ้งให้หน่วยงานกู้ภัยของไทยยุติการค้นหาเลย
และขอให้เดินทางกลับไทยทันทีโดยทางการกัมพูชาเขาบอกว่า
จะดำเนินการค้นหาและเก็บศพเองต่อไป ค่ะ
เป็นหน้าที่ของทางเขาอะนะคะทีนี้คุณผู้ชมคะ
ความคืบหน้าล่าสุดสักตอนประมาณสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
กู้ภัยเองก็ขับรถนะคะไปรับร่างผู้เสียชีวิตเจ็ดศพค่ะ
เดินทางกลับเข้ามาบ้านเราก็แยกออกมาเป็นผู้ชายสี่ศพผู้หญิงสามศพ
ก็ในจำนวนนี้มีชาวอินโดนีเซียหนึ่งศพด้วยชาวมาเลเซียหนึ่งศพ
แล้วก็คนไทยเนี่ยห้าศพนะคะก็จะมีญาติมารับเนี่ยสี่ศพ

เดี๋ยวจะนำไปรวมเอาไว้ที่มูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมธรรมสถานก่อนนะคะ

โรงเจของมูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมนะคะ
ซึ่งเป็นสถานที่รวบรวมร่างผู้เสียชีวิต

ของนางสาวนิธินันขุนเจริญอายุห้าสิบห้าปี
ญาติเนี่ยของนางสาวนิธินันให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
ตัวผู้ตายเนี่ยตอนเกิดเหตุเหมือนใช้ผ้าผูกโรยตัวลงมา
แต่คาดว่าอาจจะเกิดจากความร้อนของเปลวไฟค่ะโดนบริเวณมือ
ก็เลยทำให้ตัวผู้ตายปล่อยมือ
แล้วกลายเป็นว่าสุดท้ายร่วงลงมาจากตึกจนเสียชีวิต
เรื่องของสัญญาณเตือนภัยญาติบอกว่ามีนะแต่ว่าไม่น่าจะมีครบทุกชั้น
ร่างของนางสาวนิธินันมีการฝากเอาไว้นะคะที่โรงเจของมูลนิธิสว่างเที่ยงธรรม เนื่องจากติดเทศกาลปีใหม่ในช่วงนี้เดี๋ยวหลังจากปีใหม่กลับมาเนี่ยก็จะมีการมารับศพไปบำเพ็ญกุศลในจังหวัดลพบุรีต่อไปค่ะ
ส่วนที่วัดเกาะหรือว่าวัดชนะชัยศรีนะคะ
เป็นวัดที่ครอบครัวของนายวรวุฒิเจรศักดิ์ค่ะหรือว่าน้องแม็กซ์

ก่อนจะนำร่างแช่ไว้ในโรงเย็น
รอการประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ

นางสาวสุนิสาจันแถมอายุสามสิบปีบอกแบบนี้ว่า
ทั้งคู่ทำงานด้วยกันที่กาซิโนแห่งนี้นะคะ
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นวันหยุดของเธอ

จัดเตรียมงานฉลองวันเกิดแล้วก็ปีใหม่
ตอนเกิดเหตุเนี่ยทางแฟนนุ่มแชทมาบอกเธอว่า
ปลอดภัยดีนะกำลังจะมีกระเช้ามารับ

เอากระเช้าให้คนท้องลงมาจากอาคารก่อน
เธอเองเธอก็เลยมารู้ว่า
อ้าวกลายเป็นแฟนหนุ่มเนี่ยเสียชีวิต

แล้วจริงตอนนี้คุณแม็กซ์เนี่ยก็กลายเป็น

คือจริงคุณแม็กซ์นะฮะหรือว่าน้องแม็กซ์นะ

นะครับแล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นนะครับ

แต่ว่าถ้าทางฝั่งของกัมพูชาก็มีรายงานข่าว
จากสื่อของกัมพูชามาเหมือนกันนะครับ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าไปเก็บกู้ภายในโรงแรม
กลายเป็นอุปสรรคในการที่เจ้าหน้าที่จะสามารถเข้าไปภายในห้องได้
ต้องทั้งงัดทั้งทำอะไรทุกอย่างนะ
เพื่อเปิดเข้าไปสำรวจทีละห้องทีละห้องทีละชั้นนะครับ
โดยหัวหน้าสำนักงานข่าวสารจังหวัดบรรทายมีชัย

เปิดเผยว่าจากการเข้าไปสำรวจบริเวณโซนโรงแรม
เจ้าหน้าที่ไปพบผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ตรงบันไดหนีไฟ
และภายในห้องพักเพิ่มอีกหกศพ
ตอนนี้ตัวเลขทางฝั่งกัมพูชาเขายืนยันออกมา
ว่าผู้เสียชีวิตยี่สิบห้าศพ
คาดว่าตัวเลขอาจจะเพิ่มสูงกว่านี้นะครับ
เนื่องจากยังเข้าไปสำรวจห้องพักได้เพียงบางส่วนเท่านั้นเอง
โดยเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนติดอยู่ในห้องพักที่ถูกล็อกเอาไว้
ส่วนตัวเลขผู้บาดเจ็บอยู่ที่ หกสิบ ราย

ด้านของโฆษกคณะกรรมาธิการการแห่งชาติ

เปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการเพิ่มเติมนะครับว่า
มีพนักงานทำงานอยู่ประมาณห้าร้อยคน

ส่วนแขกของโรงแรมมีอีกประมาณ หนึ่งพัน คน
รวมแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย คนที่อยู่ที่โรงแรมแห่งนี้

ทางการกัมพูชายังไม่สามารถระบุได้แน่ชัด

มีคนอยู่ในโรงแรมจำนวนเท่าไหร่

และมีคนสามารถที่จะหนีออกมาได้ประมาณกี่คน
เนื่องจากเกิดความสับสนโอละหมาน
มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากที่หนีออกจากโรงแรมไปแล้วนะครับ
แล้วก็รีบข้ามฝั่งไทยเพื่อทำการรักษาพยาบาล
ขณะที่การสืบสวนหาสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับ
เรื่องต้นพบว่าอาจจะเกิดจากไฟสปอร์ตไลท์คุณ
สปอร์ตไลท์ประดับในเทศกาลคริสต์มัสในโรงแรม
เกิดร้อนและไหม้ครับ
ก่อนที่ไฟจะลุกลามอย่างรวดเร็ว
คือเมื่อวานมีการเผยแพร่คลิปหนึ่งนะ

บอกว่าต้นเพลิงมาจากชั้นลอย
แต่ไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นต้นคริสต์มัสอะไรหรือเปล่า
แต่เป็นเพียงจุดเล็กที่เกิดเพลิงไหม้นะฮะ
แต่หลังจากนั้นไม่นานมันลุกลามบานปลาย
จนไหม้ทั้งโรงแรมแบบนี้นะครับ
เรื่องนี้เราก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อนะคุณนะ
ทางการกัมพูชาก็เป็นหน่วยงานที่จะรับผิดชอบโดยตรงทั้งหมดแล้ว